ต่อเนื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ มีการแชร์มีการโพสต์กันผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ
กรณีน้องอ้อนแอ้นค่ะเด็กหญิงวัยสิบขวบชาวเชียงราย
ระบายชีวิตนะคะเพราะว่าลำบากเหลือเกิน
คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตัวเองก็ยังเพียงแค่อายุสิบขวบเท่านั้น
พอโพสต์ไปแบบนี้แล้วคนก็หลั่งไหลมาช่วยเหลือกันมากมายนะคะ
ล่าสุดกำลังสร้างบ้านใหม่ส่วนยอดเงินบริจาคก็มีกว่าแปดแสนบาทแล้ว
นักศึกษาฝึกงานของอบตทานตะวันได้ร่วมกันกับคนงานค่ะ
ช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ให้เด็กหญิงวิทยาดาต้อนโสกรีหรือน้องอ้อนแอ้นอายุสิบขวบ
อยู่ในตำบลทันตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
หลังจากเขียนเรียงความชีวิตรันทศแม่ป่วยมะเร็ง
ส่วนน้องยังเล็กต้องอยู่อย่างลำบาก
แล้วก็ฝากญาติโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ก็คนให้ความสนใจเข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือมากมายนะคะ
น้องอ้อนแอ้นเห็นภาพแบบนี้คงดีใจเนอะ

ทุกคนมาช่วยกันในการที่จะสร้างบ้านอะไรให้เขาเนี่ยนะ
ถูกค่ะทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลทานตะวันนายละมัยสารติ๊บก็บอกด้วย
บอกว่าบ้านใหม่ของน้องอ้อนแอ้นนั้นจะเป็นบ้านชั้นเดียวขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ก่อสร้างด้วยอิดหลังคามุงด้วยเมทัลชีส
ใช้งบประมาณกว่าหนึ่งแสนบาทที่ได้มาจากอบตทันตะวันนี่แหละค่ะ
แล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากกิ่งกาชาติอำเภอพาน

ผู้ใจบุญจากจังหวัดพยาวและกลุ่มบิ๊กไบท์ในอำเภอผาด
คาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งเดือนนะคะ
ส่วนยอดเงินบริจาคอีกกว่าแปดแสนบาท

มันเป็นภาพแห่งความปลื้มใจนะคะแบบนี้ลงไม้ลงมือลงแรงช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่
อยากจะให้น้องได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยนะคะ
หลายคนลงแรงช่วยไม่ได้ก็ลงเงินนี่แหละบริจาคกันเข้ามาหลากหลายช่องทางได้กว่า แปดแสน บาท
เรื่องเงินส่วนนี้นะคะจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแล
และบริหารจัดการเงินทั้งหมดให้กับครอบครัวน้องอ้อนแอ้น
ตอนนี้ความคืบหน้าของอาการของแม่น้องอ้อนแอ้นนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการฉายรังสีและฉีดคีโม
ฉีดคีโมเพื่อทำลายเชื้อร้ายนะคะ
ก็น่าจะได้รับกำลังใจที่ดีขึ้นนะคะ
คนในสังคมยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะนะครับ

ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หนึ่งหกหกหก แฟนเพจก็ได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะแฟนเพจรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีนั่นเอง